สงสัยตั้งแต่เช้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่พัทยา
เพราะว่าผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้

ตัวเบลอแล้วแต่งชุดคล้าย

กระทืบชายชาวจีนอยู่ริมถนนนะ
คุณหัวในฝัดมือหนู

นี่เป็นเหตุการณ์ต้นเรื่องนะ
เหตุการณ์ต้นเรื่องแล้ววันนี้เรามีความคืบหน้าแล้วนะ
แต่เดี๋ยวจะเล่าก่อนเผื่อใครไม่ได้ดู
พัทยาใต้ใกล้สี่แยกสายสาม
นะครับตะบนหนองปลือบางละมุงชนบุรีตีสามวันพุธ
นางสาวป้อมเจ้าของคลิปไปซื้อของกลับมา
ผ่านที่เกิดเอ๊ะไทยมุงมุงอะไรกัน
ก็จอดรถออกมาดูโอ้โหเห็นชายชาวต่างชาตินั่นน่ะ
ที่เราชี้ลูกศรแดงนะ แต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับ
มากับผู้หญิงชาวไทยนะคนไทย

ลงไปนอนกับพื้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มีพี่วินมาห้ามมีคนแถวนั้นมาห้าม
แต่ไม่เป็นผลนะครับผู้หญิงคนไทยที่มากับฝรั่งตัวโตเนี่ย
เขาบอกว่าโอ๊ยใครห้ามเขาก็ไม่ได้หรอก

หมายถึงฝรั่งตัวโตนะเอาลองฟังหน่อย
ลองฟังเจ้าของคลิปเล่าหน่อย
แต่ว่าทุกคนพยายามเข้าไปห้ามหมด
ทั้งวินมอไซค์คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาเขาเข้าไปห้ามหมด
แต่ว่าไอ้ที่เป็นฝรั่งน่ะ บอกว่าไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณเนี้ย
ต้องมายุ่งแล้วแล้วผู้หญิงผู้หญิงที่อยู่ในคลิปบอกว่า
ใครก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกถ้าเขาได้โมโหขนาดนี้
พูดแบบเสียงแบบไม่ไม่ให้ใครเข้าไปเลยอะ
มึงรู้ไหมเขาขับรถชนกูเกือบกูตายถ้ากูตายมาพวกมึงทำไง
เอาล่าสุดที่ผมบอกนะมีคำตอบออกมาแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกธนพงศ์ โพธินะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองพัทยาเปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะวิวาสบนท้องถนน
คือคนจีนยอมรับว่าเขาขับรถไม่ค่อยคล่อง
แล้วเกือบจะไปชนรถจักรยานยนต์ของชายชาวต่างชาติ
ฝรั่งตัวใหญ่คนนั้น นะครับก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิป ค่ะ
ส่วนชาวต่างชาติยืนยันว่าเขาไม่ใช่ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไร
ผมเป็นนักท่องเที่ยวนั่นแหละผมชอบแต่งตัวแบบนี้

นี่คือแต่งตัวเป็นหน่วยสวาสตร์เลยนะนั่นน่ะ อ่านั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ หลังเกิดเหตุ

ขอโทษซึ่งกันและกันแล้วอะแยกย้ายแยกย้าย